ควันหลงการกลับมาถึงประเทศไทยของศรีสะเกดนครโลโบชั่น
อดีตเคยเป็นเข็มขัดของเขาแล้วก็เป็นไฟล์ยิ่งใหญ่ชนะโรมันกอนซาเลส
ยอดมวยเบอร์หนึ่งของโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์
เรามีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับทั้งทางเสียหุยคุณสุรชาติพิสิทธิพุทธินันท์นะครับ
ซึ่งเป็นโปรโมเตอร์รวมถึงศรีสะเกดถึงมุมมองชัยชนะในไฟล์นี้
และอนาคตของศรีสะเกดจะเป็นอย่างไรในวงการมวยโลกติดตามได้ครับ
ของขององค์กรท้องถิ่น องค์กรท้องถิ่น ซึ่งจริง ๆ เขาเน้นถึงความสนุก อ๋อครับ

นะแล้วหวังว่าตอนรับรางวัลตอนนั้นคือคุณจะสร้างชื่อ
เจอกับหลายคนแล้วก็ชนะไปอีกนะครับ

พูดถึงช็อตเด็ดหน่อยหมัดตัดคู่หัวใจ
ผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันคือไม่เคยได้อ่านการ์ตูนเรื่องนั้นนะครับ

อ่าการ์ตูนอ่าก้าวแรกสู่สังเวียนใช่ไหมนะฮะ

ตอนเด็กผมก็เคยเห็นตามแผนหนังสือแต่ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีหมัดอันนี้อยู่จริง
หมัดนั้นนี่ต่อยถามนักมวยเนี่ยตอนต่อยไปนี่คือจังหวะตั้งใจที่จะต่อยจุดนั้นเลยไหมครับกาตาลำตัวหรือว่ามันเลยขึ้นมาที่

ลูกนี้นี่คือโดนหมายถึงว่าโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาล่วงลงไป
นี่คือเขาไม่ได้เสถลาจากการที่เขาเสียหลักใช่ไหมครับ?

แต่เขานั่งให้กรรมการนับถึงแปดถึงเก้าด้วยซ้ำไป ใช่

มันเป็นการสลับการ์ดของของของศรีสะเกษอ่าครับใช่ครับ

คุณได้มาก่อนที่อยู่กับเสียคุณทำอย่างนี้หมดอยู่แล้ว

แต่ว่าทางนี้เขามาช่วยเติม ครับผมเวลา

แล้วก็ค่อยมาหยิบใช้ในแต่ละไฟล์พัฒนามาเรื่อย
ก็ลงนวมอย่างนี้ว่าลูกนี้เราทำได้เราก็ทำมาตลอด
ผมอยากให้ดูนักชกที่ผมเลือกมา
คิดว่าน่าจะเป็นนักชกในข่ายที่อาจจะต้องสู้กับศรีสะเกดในไฟล์ต่อไป

ถ้าตามเงื่อนไขจริงแล้วเนี่ยความเป็นไปได้
ผู้ชนะของคู่เนี้ย ครับ

ยินดี พร้อมที่จะต่อยนะครับ ถ้าเราชนะครับ
กฎมันก็เลี่ยงได้ครับ ด้วยการ ให้ทาง โรมันกอนซาเลสเนี่ย
ทำเรื่องร้องเรียนมาว่า เขาคาใจ

ถ้าบอร์ดมีความเห็นว่า เห็นเห็นควรให้ rematch กันได้
ครับ ไฟต์ rematch นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นทันที
อะผมถามถ้าให้เจอกับโรมันกอนซาเลสกับทางคูเอดาส คุณอยากเจอใครไฟละ

มันจะ มวยมันคนละแบบนะครับ ครับ
โคดาสเนี่ยมันมวยฝีมือแล้วก็

ไปดูคนนี้ดีกว่า ศึกสายเลือดเอเชีย
ถามน้ำมวยหน่อยแหลมครับคนนี้ถ้าในทุกคนรุ่นร้อยสิบห้าปอนด์ทุกสถาบัน

ผมดูแล้วก็ เออ น่าจะ ต่อยยากเหมือนกันครับ

ถ้าถ้าเจอคนนี้ในอนาคตไปนี่สนุกไหมครับเหนื่อยขนาดไหน

เอสตาด้าเพิ่งขึ้นมาเป็นแชมป์เข็มขัดเงินของเส้นนี้ด้วย

อันนี้ก็ดูแล้วเป็นมวยเม็กซิโกอีกหนึ่งคนที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ

มั่นใจในตัวศรีสะเกดมากน้อยแค่ไหน

กับการรักษาแชมป์ได้นานๆนะครับ ครับ
ผมก็อยากให้เขารักษาร่างกาย

มันต้องใช้ แรงปะทะ

ถ้าหมดแรงสักอย่างให้ฝีมือดียังไง
มันก็ มันก็ไปไม่ได้